เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีท่านเจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
บอกว่ามีผีเปรต มาขอส่วนบุญถึงหน้ากุฏิ
แล้วทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
กับท่านเจ้าอาวาสเหมือนกันว่าเจอเรื่องราวแปลกหลอน
ที่วัดนี้เหมือนกันนะตอนช่วงของการทำบุญเข้าสากก็เป็นการทำบุญ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วส่วนหนึ่งอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ในนรกหรือผีเปรต
ครับ แล้วเขาก็เห็นเงาดำดำแปลกแปลกไม่แน่ใจว่าใช่ผีเปรตหรือเปล่า นี่ค่ะ อ๋อ
คือสอดคล้องกันไปหมดเลยทั้งที่ท่านเจ้าอาวาสวัดเล่าให้ฟัง
ทั้งที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ข้อมูลมาอืม
เดี๋ยวย้อนไปดูเรื่องที่ท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลเอาไว้แล้วก็โพสต์เอาไว้ทาง เฟซบุ๊ก กันหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์ ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนโพสต์เอาไว้นะคะในเฟซบุ๊กบอกว่าเจอผีเปรตกับตาตัวเอง
ห่างกันไม่ถึงสองเมตรผีเปรตมาพนมมือไหว้ขอส่วนบุญช่วงกลางดึก
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกคืนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา ครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
ไปที่วัดเหนืออุดรชัยสิทธิ์แห่งนี้นะคะที่ร้อยเอ็ดคือวัดอยู่ติดริมแม่น้ำชี
ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะมีพระอยู่ไม่กี่รูปค่อนข้างจะเป็นวัดเงียบอะค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ไปขออนุญาตพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัด พระอธิการธนบดีธรรมทินโนนะคะ
ก็คือเป็นคนที่โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กอะค่ะ ท่านก็เล่าให้ฟังเอาไว้ค่ะ
บอกว่าคือช่วงที่เกิดเหตุว่ามีผีเปรตมาขอส่วนบุญเนี่ยนะ ก็คือเป็นช่วงกลางคืนแล้ว
ก็ ท่านก็ได้ยินเสียง จี๊ดเหมือนเสียงหนูร้อง
พอออกมาดูมันไม่ใช่หนูไงเป็นผีเปรตมาขอส่วนบุญอยู่หน้ากุฏิ
ท่านบอกว่าก็คือตอนกลางคืนตอนดึกสามสิบเอ็ดพฤษภาคมได้ยินเสียงหนูร้องแบบดังมาก
ก็เลยตกใจตื่นคิดว่าแมวไปจับหนูมาแต่ก็เอกใจว่าทำไมร้องเสียงดังจัง
ก็ตั้งใจว่าจะลุกออกจากกุฏิไปไล่กลัวว่าหนูจะมาตายอยู่ที่หน้ากุฏิแล้วก็เน่าส่งกลิ่นเหม็นนะคะ
พอท่านเจ้าอาวาสเปิดประตูออกไปมองหาหนูมองหาแมวไม่เห็นอะไรสักอย่าง
มองตอนแรกคล้ายกับคนนั่งก้มหน้าผมยาวรุงรังปิดบังใบหน้าไปหมดเลย
ท่านเจ้าอาวาสก็ถามว่าใคร ไม่มีใครตอบ
แต่ได้ยินเสียงร้องดังจี๊ดแบบนี้ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยพูดขึ้นมาว่าไปซะแล้วจะทำบุญให้
พอสิ้นคำพูดประโยคสุดท้ายประโยคนี้
สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าลุกขึ้นมาแล้วหันหลังเดินออกไปในความมืด
แต่วิธีการเดินเดินสี่ขาสลับสองขา
เหมือนลิงอะค่ะแล้วก็ก้มหน้าก้มตาหายวืบไปในความมืด
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า ลักษณะของสิ่งสิ่งนี้นะ
ที่ท่านบอกว่าคือผีเปรตเนี่ยนะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเองยังตกใจอะ
ถึงขั้นก้าวขาไม่ออกผมยาว ไม่มีคิ้ว
ตากลมขาวนะคะ จมูกไม่มี ปากเล็กเท่ารูเข็ม
เหมือนที่เราเคยได้ยินผีเปรตจะปากเล็กเท่ารูเข็ม
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงจริง
นิ้วมือด้วยนะด้วนคล้ายกับไม้ตีคล้อง
เพราะว่าท่านบอกว่าที่เห็นคือเหมือนแบบพนมมือครับพนมมือ
เหนือหัวแต่ไม่มีมือคือมันกุดไปหมดเลย
ใบหน้าเหมือนกับคนโดนไฟลวกอะค่ะเป็นแบบผู้พอง
ผู้พองเต็มหน้าไปหมด ท่านเจ้าอาวาสยืนยันว่า โอ้โห
ไม่ได้ฝัน ไม่ได้แต่งเรื่อง เห็นแบบนี้กับตาตัวเองจริง ครับ
ส่วนข้อสงสัยว่าเปรตตนนี้ตัวเท่าคน
หรือใหญ่กว่าคนหรือขนาดไหนครับท่านเจ้าอาวาสบอกว่าคือ
ขณะที่มนุษย์มีชีวิตเนี่ยค่ะถ้าทำบาปขั้นสุดเช่น
ฆ่าพ่อแม่ตัวเอง พอตายไปจะกลายเป็นเปรตที่ตัวสูงเท่ายอดตาล ครับ
อันนี้เคยได้ยิน แต่ถ้าทำบาปแบบขั้นต่ำต่ำเช่น
โกหกอ่าลักขโมยครับฆ่าสัตว์พอตายไปก็จะกลายเป็นเปรตแต่
จะเป็นเปรตที่ตัวเท่าคน อืม หรือเท่าเท่ากับสัตว์เดรัจฉาน ครับ
ดังนั้นเปรตที่ท่านเจ้าอาวาสเห็นท่านบอกว่าคือตัวเท่าคน ครับ
ก็ใหญ่กว่าลิงนิดหน่อยก็เลยเชื่อว่าเป็นคนที่เคยทำบาปแบบขั้นต่ำ
ครับ ตายไปกลายเป็นเปรตก็เลยไม่ได้เป็นเปรตแบบตัวสูงอะค่ะ อืม
ยืนอยู่ตรงนี้เดินมายืนตรงนี้ก็เลยชะโงกหน้าไปถามว่า
ภาษาอีสานอะไผ่มาก็ไม่ตอบพอไม่ตอบแล้วก็ เอ่อสักพักนึงเนี่ย
จากเขานั่งอยู่อย่างนี้เขาก็เงยหน้าขึ้นมาพอเงยหน้าขึ้นมา
เราเราก็เห็นรูปลักษณ์และมือที่เขาประนมมือเนี่ย
มันมันไม่ใช่มือที่กำนะมันเป็นมือที่เชื่อมต่อกันหมดเลย
คือเหมือนเหมือนโดนไฟลวกแล้วเชื่อมกันแล้วไม่เห็นนิ้วเห็นอะไรอะ
เป็นกลมสองอันนี้ก็ยกวินาทีนั้นเราเราตกใจนะ
ตกใจแล้วก็ตั้งสติได้ก็เลยถามว่าเป็นใครนี่เป็นคำถามที่สอง
เขาก็ไม่ตอบแต่ว่าเขาจะร้องเสียงหนูออกมาอีก
ก็เลยบอกว่ากลับไปเถอะเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
เขาก็ลุกขึ้นพอลุกขึ้นแล้วก็หันหลังให้แล้วเขาก็เดิน
เดินเนี่ยเดินเดินเท้าเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณสักสามสี่เก้าห้าเก้าอยู่ประมาณเนี้ย
แล้วก็เอามือเนี่ยมือที่กลมของเขาเนี่ยเดินเป็นเหมือนลิงอะ
เดินสี่ขาด้วยเดินสองขาด้วยนี่นะ เดินไปจนจนพ้น หน้ากุฏิอาตมา
อาตมาก็ไม่มองอีกแล้วจะไปไหนก็ไม่มองแล้ว แล้วก็โอ้โหทรุดตัวลงนั่งฉันหมาก
คุณผู้ชมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงเดือนกันยายนก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้นะคะ
ครับ ท่านเจ้าอาวาสได้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็มีภาพ บอกว่ามารับส่วนบุญ
เห็นเงาสีดำไหม แม่คนที่เดินตามหลังยืนยันว่าไม่มีใครเดินตามหลังแน่นอน ครับ
และคนที่ถ่ายก็ตัดต่ออะไรไม่เป็น และคนถ่ายดูว่า มีใครมารับข้าวสากจริงไหมลองดู
อืม ทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครใส่ชุดดำมาวัดนี่ค่ะ เป็นเรื่องเล่า นี่ไง
ชาวธวัฒน์ดินแดงวันบุญเข้าสาก บุญบาปมีจริงอุทิศให้ก็มารับและได้จริง
นี่ตัวดำดำแบบนี้ ดูภาพนี้ฮะคือจังหวะเนี้ยมี
ต้นไม้ต้นเล็กเล็กอยู่ต้นหนึ่งด้วยนะแต่ว่าข้างล่างลงมาเนี่ย
ลักษณะเป็นเงาเหมือนคนเดินตาม นี่ฮะเหมือนคนเดินตามคุณยายท่านนี้เลย
เห็นไหมอ่าเนี่ยนี่ไงหรือว่ามีคนก็ไม่รู้เออ
เป็นคนแต่ว่าเงาต้นไม้พอดีหรือเปล่าก็เลยแบบเป็นเป็นเงาดำ
เหมือนคนมากเลยนะฮะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไปหาคนที่ถ่ายภาพนี้เลยนะไปถามความจริงเลยว่าคนที่ถ่ายภาพนี้เนี่ย
เขาเห็นคนที่เดินตามมาข้างหลังอีกไหมนางสาวบุญหลายโพนามนะฮะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่าวันที่ถ่ายภาพติดเงาดำ
วันนั้นเป็นวันสำคัญทางศาสนานะครับประเพณีบุญเข้าสากนะฮะ
ชาวอีสานให้ความสำคัญมากเนื่องจากเป็นวันที่ญาติพี่น้องทุกคน
ต้องมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ตอนนั้นยังคิดว่าจะลองถ่ายภาพสักหน่อย
คิดเล่นเล่นนะ เผื่อจะมีวิญญาณมาหยิบทานแล้วจะเห็นจริง
ก็เลยถ่ายภาพไปยังจุดที่เขาวางข้าวสากกันอยู่ที่หน้าโบสถ์อ่า
ถ่ายอยู่สามสี่ภาพ กลับมาถึงบ้านเอาโทรศัพท์มือถือที่ใช้ถ่ายภาพขึ้นมาดู
พบว่าภาพที่ถ่ายมาจากวัดเนี่ยมีเงาดำคล้ายรูปร่างของคน อืม
นี่ฮะคุณศักดิ์สิทธิ์ให้พาไปดูเลยจุดไหนตรงไหนถ่ายยังไงแบบไหนนะครับ
พอเห็นมีเงาดำคล้ายกับคนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะที่เดินตามคนไปแบบนี้นะครับ
คนที่มีเงาดำอยู่ข้างหลังเนี่ยคือคุณยายวาด อ่า
เงาดำเนี่ยอยู่ข้างหลังคุณยายวาดนะคุณยายวาดไปทำบุญเนี่ย
ใส่ผ้าถุงกับเสื้อขาวเนี่ยนะฮะ ก็ไปถามคุณยายวาด
ยายวาดยืนยันนะครับบอกว่าวันนั้นที่เดินกันมาเนี่ย
ยายเดินหลังสุดแล้ว ไม่มีใครเดินตามหลังอีกแล้ว อืม ค่ะ
พอยายวาดเห็นภาพนี่โอ้โหประหลาดใจ แล้วคุณยายวาดบอกว่า อืม
วิญญาณที่เห็นเนี่ยเดินตามหลังมาเนี่ยรูปร่างลักษณะคล้ายกับสามีที่เสียชีวิตไปแล้วเลย
อ่า สงสัยจะสามีของยายมารับส่วนบุญแน่แน่เลยนะ
หลังจากนั้นก็เอาภาพไปให้ท่านเจ้าอาวาสดูให้ชาวบ้านดูทุกคนเชื่อตรงกันครับว่า
นี่คือวิญญาณที่มารับส่วนบุญส่วนกุศลฮะ
พอถ่ายออกมามันก็ติดตามที่ภาพนั่นแหละแล้วคนที่เดินออกไปก่อนน่ะ
คือยายวาด ก่อนหน้าภาพนะ แล้วพอนี้เอา
เอากล้องเอาโทรศัพท์ไปเปิดดูที่บ้านก็เห็นภาพที่ใต้ต้นไม้นั้นไม่มีใครเลย
เป็นเงาเป็นเงาสีดำดำ เป็นเงาก็ไม่เห็นตอนถ่าย อืม
แต่กลับมาดูที่บ้านแล้วเห็นจ้ะคงใช่แล้วล่ะเขามารับส่วนบุญ
แล้วคนที่ชื่อแม่วาดน่ะเขายืนยันว่าเป็นแฟนเขา
เพราะว่าแฟนเขาเสียไปประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว อ่านี่ฮะจุดที่เขาถ่ายภาพแบบนี้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับประเพณีบุญเข้าสากนะครับ
ก็จะทำกันในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับทางภาคอีสานเนี่ย
เรียกประเพณีบุญเข้าสากอ่าถ้าภาคกลางเนี่ย
เรียกประเพณีบุญเข้าศาสตร์หรือว่าข้าวกระยาศาสตร์นี่นะฮะ
อ่าพิธีทำบุญก็จะเริ่มด้วยชาวบ้านตระเตรียมอาหารชนิดต่างต่าง
พัชนะหรือว่าห่อด้วยใบตองใส่ฉลอมนะ
ทำกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับแล้วก็ไปถวายพระในช่วงเช้านะครับ
ต่อเนื่องถึงเพลด้วยอ่าจากนั้นจะนำข้าวสากที่แบ่งมาเนี่ยนะฮะ
ไปวางตามบริเวณวัด จุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ให้มารับผลบุญมารับอาหารต่างนี่นะครับ